พี่บีน้ำทิพย์หรือว่าอรุณา

นี้จะบอกว่าโอ้โหคนด่าเละเทะเลยทีเดียว

ก่อนหน้าที่จะมีออนแอร์

เป็นอีโมติคอนหน้าโกรธสีแดงหลายคนบอกว่าเอาจริงมาเนียนแบบนี้เป็นการโปร

คะคุณแม่ค่ะ เป็นคนหงุดหงิดแล้วเหมือนแบบอยาก

ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะไม่ได้เรื่องใหญ่แบบคอขาดบาดตายค่ะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราไปเจอมาแล้วเราหงุดหงิดก็เลยแบบทำไมต้องให้โมโหทำไมต้องให้หงุดหงิดแค่นั้นเองนิดนึงค่ะคือเกี่ยวกับงานแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแบบเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะ ว่าคนที่เราโพสต์ถึงเขารู้ตัวแล้ว เขารู้ตัว
ตัวยัง เขาเป็นใครอ๋อไม่ใช่ เขารู้ตัวไหมเขารู้ตัวค่ะ คือปกติจะเป็นคนทน แต่ถ้าทนไม่ไหวก็คือจะพูด
แต่อยู่ที่พูดในเลเวลเท่าไหนเท่านั้นเอง
เออปกติทุกครั้ง คือถ้าเขารู้ตัวเขาก็จะขอโทษอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทำให้คุณบีขัดข้องหมองใจ

จากที่ละครออนปุ๊บเนี่ยมีคนคอมเมนต์วิ

คนด่าเยอะบอกว่าถ้าเกิดว่าอรุณานะท้ายที่สุดไปตัดสินใจเลือกพี่ป้องหรือว่าเลือก ทา ดานะ เออช่องช่องเขาเนี่ยเตรียมตัวเลยนะ พี่ ธาดา เออ จะจะเผาตึกแกรมมี่
เขาบอกนะคุณผู้ชมก็ดูอย่าอินมากนะคะ